เกิดขึ้นสักประมาณตีสามที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ร่วมกับทหารสักประมาณ สามสิบห้า นายค่ะ
เขาร่วมกันนะคิดแผนค่ะ

ล้อมจับรถจักรยานยนต์แว้นนะคะ

กับผู้ต้องหาห้าสิบสี่คน
คนเนี่ยนะคะแบ่งเป็น

แล้วอายุอนามเนี่ยโอ้โห
เริ่มตั้งแต่สิบสามถึงสามสิบ
อายุยังน้อยอยู่เลยนะบางคนยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจจากสนนิมิตรใหม่
แล้วก็ทหารกองร้อยรักษาความสงบคลองสามวา
เข้าปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
คือเขาไปแข่งรถจักรยานยนต์ที่ถนนฮาไทยราชซอย๓๙
ทีนี้เบาะแสถามว่ามาจากไหน
ก็เพราะว่ามีประชาชนนะคะไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ย
มีกลุ่มรถจักรยานยนต์รวมตัวกันแข่งรถก็เลยทำให้เดือดร้อน
ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะตำรวจก็ไปจับกลุ่ม
แว้นนานาชาตินี่เป็นแว้นอัปเกรดนะ ยกระดับด้นานาชาติ
นัดหมายการมาประลองความเร็วเพื่อสร้างความบันเทิง
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ชาวบ้านเขาไม่บันเทิงด้วยนะคะ

ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เลยวางแผนคือจะบอกว่าเนียนมาก
ใช้รถยนต์ส่วนตัวค่ะสิบเอ็ดคันเพราะถ้าเกิดว่าใช้รถของทางราชการเนี่ย
เดี๋ยวกลุ่มเด็กแว้นจะตื่นตัวไหวตัวทันเนี่ยนะคะ
พอกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยเริ่มรวมตัวแข่งขันกันตำรวจเอาล่ะ ได้ทีเลยนะคะ
นำรถมาปิดล้อมแล้วก็ใช้ตำรวจยืนดักอยู่ตามปากซอยต่าง
เพื่อป้องกันการหลบหนีเข้าซอยและระหว่างการจับกลุ่มคุณเชื่อไหมว่าทุลักทุเลมาก
กลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้ค่ะพยายามที่จะขี่ลุยเข้าไปในป่าข้างทาง
แต่ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มไว้ได้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ได้ยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดไปไว้ที่โรงพักนิมิตรใหม่
คือเด็กเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่มีอายุเกินสิบแปดปี
กลุ่มนี้ตำรวจแจ้งข้อหาคือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็เช้านี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะนำตัวกลุ่มนี้
ก็คืออายุเกินสิบแปดปีไปฝากขัง
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
กลุ่มนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกผู้ปกครองมาพบ
และถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพบว่าผู้ปกครองเนี่ย
มีเจตนาที่จะปล่อยประละเลยลูกหลานของท่านแน่นอน
ว่าท่านก็ไม่รอดด้วยนะคะมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก
ก็คือโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนแล้วก็ปรับ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนแล้วก็ปรับไม่เกินสามหมื่นบาทด้วย
ทั้งกลุ่มเยาวชนกับกลุ่มที่โตแล้วนะครับ